คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ทีมแมนยูฤดูกาลหน้าจะเป็นอย่างไรเนาะจะได้เจ้าของใหม่ยังไงเนาะ
ให้ช่วยบอกหน่อยนะ อ่า มาเล่นของกันนิดนึง อืม ดูหน่อยซิว่ามันจะเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร จะได้ไหม ไม่ห้ามนะ ไม่ห้ามนะไม่ห้ามนะให้เล่นไปเรื่อยๆ
เปิดไปเรื่อย เฮ้ยได้เว้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ เราต้อง เล่นต่อด้วย
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย เอาเว้ยขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โดนสาธุ
อ้าวคุณไม่สวัสดี พ่อแม่ พี่น้องเหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่สวัสดี ขี้เกียจ ก็คุณยัง
คุณยังเปิดไพ่เอาใจตัวเองอยู่เลย เอาก็นิดนึงอะเดี๋ยวเผื่อคุณอยากถามอะไร
คุณก็ถามได้ ถามว่าเมื่อไหร่คุณจะเลิกเปิดไพ่เปิดได้ไหม เดี๋ยว เออ
งั้น งานการผมหายไปเลยนะอาชีพผมเนี่ยโอ้ตายตายตายตายแม่
อะไม่เป็นอีกหนึ่ง อี พี ให้หยิบมาเฉยๆไม่มีอะไร ครับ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
ไอ้เขาเรียกนะ อี พี ประทับใจ อี พี สาวสวย ซึ่งจริงๆ อี พี ประทับใจไม่มีหรอกเอาสาวสวยอย่างเดียวก็พอแล้ว อ่า สาวสวย
เพราะจริงๆ อี พี ประทับใจก็อยู่ที่สาวสวยอยู่ดี
คุณเก็บอาการหน่อย
ไม่ต้องเก็บหรอกผมชัดเจนอยู่แล้ว

นี่เออเนี่ยเป็นไงโอ้โหผมปลาบปลื้ม

นี่ ไป เออซะแล้ว เรา โอ้ ย

ตายนะ แต่เขาซื้อมาฝากไงก็ใส่ก็
ดีไงยินดีไงดีใจแหมเรา

เพราะว่าจริงทีมเขาก็งั้นแหละ

โอเค เผื่อได้เผื่อทีมคุณจะได้อานิสงส์ในฤดูกาลหน้าใช่ไหม

ชิปมั้ง โอ้โหนี่ชงมาไม่ถามอะไรเลยไม่ให้คิดก่อนเลย

นะอะ ก็เมื่อกี้ถามนิดๆหน่อยๆว่าแบบ

จะได้เจ้าของใหม่นะไพ่ก็ออกมาดี
คุณมั่นใจเหรอว่าคุณเปิดไพ่แล้วถูกต้อง

คุณอย่าบอกเขาสิว่านี่มันเป็นสคงสคริปต์เนี่ย

โอ้ตายเนี่ยเขารู้หมดเลยเนี่ย

ก็นั่นแหละผมก็อย่างที่ผมบอก

แม่นหลายคู่อยู่ผมก็ต้องแบบ

อย่างที่บอก ช่วงบอล โลก ทำไมคุณไม่เอาช่วงบอล

ที่ผมบอกว่าเทปเจ๊ดำกับพิชชี่ที่ผม

ตอนบอลโลกเนี่ยคุณเรื่องเรื่องรถทัวร์เนี่ยคุณ
คุณอย่าลืมนะผมมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งเลยนะ

ชาวสวน เอาคุณ
คุณก็ผมก็กลายเป็นที่โด่งดังไปเลยนะ

แต่คุณอย่าลืมแม่นหลายเทป

คู่ที่ เห็นไหมพี่คิดนาน

เยอะจนหลายคู่ผมเลยจำไม่ได้ไง
เยอะเนี่ยมันต้องคิดแล้วมันโป้งพูดออกมาได้เลย
คิดไม่ออกเนี่ยแปลว่ามันต้องสอหา

ทายบอลโลกก็อ่าน The World Messi
ก็จะได้แชมป์โลก แต่คุณไม่ได้บอกว่าเมสซี่จะได้คุมเสื้อนั้น

จะได้คุมเสื้อ อันนั้น เอาผิด ที่กูอีก คุณ เมสซี่ได้แชมป์โลกอันนั้นเป็นรางวัลพิเศษเขาเขาก็ได้ ถือว่า แต่ถ้าคุณแม่น
เออมันต้องแม่นอย่างนั้นถึงเรียกว่าแม่น

หรอกใครก็ทายถูก จริง อ่า อ้าว เทปพี่แจ็คกี้ สเปอร์
ไปแล้วอะที่คุณไปทะเลาะกับหมาแมวบ้านคุณอะ นาทีบาป
ต้มกินไปสองตัว ครับผมก็ทายถูกว่าแมนยูจะได้แชมป์ แล้วที่อะ
พวกอะไรนะพวกทีมตลอดข่าวมานัดเจอ เอฟ เอ ครับผมก็ทายถูกอีก
เป็นไงเออหลายคู่เป็นไงล่ะ นี่นี่อวยตัวเองเก่งมากนะ เป็นไงล่ะ
นี่เหมือนรายการดังแล้วทำเลยนะ ส่งเข้าเอ้ย อ่าเราก็ต้อง
ส่งส่งไปดูไฮไลท์กันครับ นี่เขาตัดไว้เองด้วยนะ
ไฮไลท์ ตัดคลิปไว้เอง เหรอ มึงเบาๆสิ editor รู้หมดเอ้า
ไป editor แมนยูได้สี่ไม้ แมนซิตี้ได้ The High Priestess ก็คือราชินีดาวจันทร์
สองใบนี้นะครับพูดตามฐานะศักดิ์ของไพ่นะ
แมนซิตี้ได้ไพ่ใหญ่กว่า แต่ไพ่ใบนี้อาจจะมีความไม่ชัดเจน
อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าดูตามสามใบแรก
ซิตี้อาจจะมีการเตรียมวางแผนมาดีแต่อาจจะมีการเสียหลักเพราะความตีกันเอง
The High Priestess เนี่ยถ้าความหมายลึกๆอีกเนี่ยเขามีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้คนส่วนนอก
ไพ่แมนยูสี่ไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความมีนิ่งที่ดีนะไพ่แห่งความสุข
หรือดูตามรูปหน้าไพ่นะสี่ไม้เหมือนอะไรเหมือนประตูไหม
และเหมือนมีคนมายืนบังอยู่ไหมหรือว่าเดเกอาเน็ตนี้จะโชว์หลวงพ่อเด
รักษาประตูให้แมนยูถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้นะ อ่า
แมนยูน่าจะได้เปรียบแล้วก็น่าจะมีโอกาสทรงเกมที่ดี อืม
ซึ่งถ้ารักษาทรงเกมตรงนี้ได้ก็มีสิทธิ์ที่แมนยูจะได้ผลลัพธ์
อะถ้าเราสรุปกันดังนี้นะครับ ครับ
จากการเปิด ทำนาย ไพ่มากันเนาะสรุปก็คือมีสิทธิ์ คู่นี้ที่จะออกเสมอเปิด ไพ่ อ่าครับ
ไพ่เนี่ยเห็นไหมมีมือประคองเหรียญและเหรียญเนี่ยคือความแบบเหมือนเขาเรียกเป็นสิ่งที่จับต้องได้
แต่ถามว่าความสดใหม่เนี่ยมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่เขาต้องการได้ไหม
มันได้แต่มันต้องใช้เวลา
ความหมายก็ดีนะแต่มันอาจจะเสียเพราะว่า
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเกมหรือเปล่า
อันนี้พูดถึงตามความหมายหน้าไพ่ที่เราได้มานะ
น่าจะกำชัยในศึกนี้ ในแมตช์นี้ไปได้
แต่ถามว่าจะชนะเยอะไหมเอาเป็นว่าเฉือนแล้วกัน
ไม่ได้ห่างกันมากเพราะถ้าดูตามสถานการณ์ปัจจุบันแล้วด้วยเนี่ย
แลกกันมันแลกกัน สนุกเลยแหละ ใช่ครับ แต่จะเป็นซิตี้ที่ดูดีกว่า โอเค

ไบตันได้ราชาถือเหรียญ ส่วนลิเวอร์พูลได้สิบเหรียญ
ราชาถือเหรียญคือมีความสุข สุขที่ได้สุขที่แบบมีความสุขที่แบบเขาพึงพอใจว่า
ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรไบรตันก็พร้อมยินดีที่จะรับสิ่งผลลัพธ์ตรงนั้น
เล่นไปทางโลกสวยซะแล้ว ไพ่ก็ดีไม่แพ้กันเลยคือ เหรียญสิบเหรียญ
แต่ลิเวอร์พูลอะจะมีโอกาสถ้าสมมุติจะมีโอกาสชนะนะคือต้องร่วมแรงร่วมใจและคลายความกดดัน
เกมนี้นะผมคิดว่าสองทีมสู้กันสูสีเหมือนเดิมมีโอกาสออกเสมอ แต่ถ้าให้เลือกชนะใช่ไหม อ่าฮะ จ้ะ
จากหน้าไพ่ไบรตันนะ ผมว่าไบรตัน อาจจะพลิกชนะ
ไพ่บอร์นมัธได้อัศวินถือดาบ ส่วนไพ่ลิเวอร์พูลได้เจ็ดดาบ นั่นไง นั่นไง
อัศวินถือดาบด้วยความที่ว่าอัศวินมันเป็นนักสู้ และถือดาบอีกสู้แหละ ครับ
กูพร้อมสู้กูพร้อมบวกพร้อมลุย และอีกอย่างหนึ่งบอร์นมัธเล่นในบ้านด้วย อ่า ครับ
และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนัดที่แล้วเจอกันเนี่ยบอลมัดก็แพ้ลิเวอร์พูลเละเทะ
กูก็พร้อมลุยพร้อมสู้เต็มที่ครับส่วนลิเวอร์พูลได้เจ็ดดาบ
การคดโกงการถูกโกงการถูกริบหรือการถูกขโมย
ไปไปมามาลิเวอร์พูลอาจจะโดนปล้นชัยชนะนัดนี้ก็เป็นได้
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่านัดนี้ลิเวอร์พูลอาจจะประมาทก็ได้
นอกจากประมาทแล้วเออผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะโดน
แต่ถ้าชนะนะแฟนหงอย่าลงทัวร์คุณนะบอกก่อนเลยนะ
ผมว่าบอลมัดอาจมีสิทธิ์พลิกชนะในเกมนี้ นี่
ลิเวอร์พูลได้สามเหรียญ ส่วนสเปอร์ได้เด็กถือถ้วย
อะ เอาล่ะอะ มี ความสูสีกันเกิดขึ้นความหมายของสามเหรียญ
ถ้าวางแผนดีคุณก็อาจจะมีผลรูปเกมที่ดี
และอาจจะนำซึ่งชัยชนะในนัดนี้ก็เป็นได้
ส่วนสเปอร์ครับได้เด็กถือถ้วยความหมายของเด็กถือถ้วยไม่มีอะไรเลย
นอกจากกูใช้ไฟกูใช้แรง passion ใช้ใจสู้เพียงอย่างเดียว
และด้วยความที่ว่าถือถ้วยก็ถือว่าเป็นความหวังที่เขาต้องการอยากจะได้
สเปอร์ก็อาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีก็ได้เช่นเดียวกัน
ถ้าทีมชนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะกำชัยชนะนัดนี้ไป
แต่โอกาสเสมอก็มีสูงเช่นเดียวกัน

ผมให้สเปอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะครับ ชนะใช่ไหม
เหลือสี่สิบก็ เป็น อ๋อ สี่สิบก็เป็นผลเสมอ
แปลว่าผลเสมอกับลิเวอร์พูลชนะเท่ากันเลยเหรอ สูสี
แบ่งให้นิดนึงแล้วกัน ลิเวอร์พูลให้สี่สิบห้าแล้วกัน ไอ้นี่ อ่า เสมอสาม
เสมอสามสิบห้า นี่คือลิเวอร์พูลมีแต้มแน่นอน
ผมคิดว่าลิเวอร์พูลนัดนี้น่าจะ หนึ่งถึง หนึ่งถึงสาม

อืม ผมมั่นใจเป็นไงล่ะ

ไม่งั้นเขาตอนนี้เขาประกาศตัวแล้วนะว่า
เขาเป็นผู้ประกาศที่ดังที่สุดในไทยรัฐทีวี

เขาบอกใช่ไหมคุณอาร์มชนะเป็นคนบอก
คุณเนี่ยตกลงจะแม่นนอหนูหรือแม่นงองู

แม่นแม่นงองูได้มีบ้างไหม
ก็ที่ที่คุณโด่งดังได้เขาฟ้องงองูนี่แหละ

อีโนหนูเนี่ย คุณทายถูกนะแม่นเป๊ะแค่ไหนคนไม่สนใจ

คอมเมนต์คอมเมนต์เขาเรียกว่าคอมเมนต์เอกฉัน
พูดเลยนะ inbox มาจนกูอยากย้ายบ้านอะ
อยากย้ายบ้านหนีอะพูดเลยแล้วช่วงช่วงบอลโลกอะ เออ
ไม่งั้นโดนมึงโดนหนักกว่าอีก

คุณ คุณต้องใจแข็งเห็นไหมเออหรือไม่คุณก็ไปเป็นปลาหมึกคอแล้วจบจบ
เราทำเทปพิเศษไหมปลาหมึกพอกับหมอลัน

กันว่าใครจะแม่นกว่ากัน แล้วมันจะพูดภาษาอะไรของมันวะเนี่ยโอ้
อะนั่นแหละแต่ก็แม่งอยู่หลายตอนอยู่

ส่งส่งเหมือนรายการดังเลยนะ
เนี่ยคุณมี skill พิธีกรเพิ่มมากขึ้นแล้วนะอ่า
เป็นเทปที่แบบ ประมวลภาพความไม่แม่นของพี่รันนะครับผม
ทุกคนก็เข้าไปดูนะครับผม

ใบแรกของลิเวอร์พูลก็คือสิบดาบ
ดาบผมจำได้ว่าคราวที่แล้วมันก็ออก

ความหมายของสิบดาบนะครับจากตามหน้าไพ่

ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความสูญเสียความเจ็บปวดความรวดร้าว
โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะศูนย์

คำว่าปิดตายปิดประตูชนะไปเลยเหรอ?
เพราะความหมายของไพ่สิบดาบก็คือความสูญเสียความสิ้นหวังความเจ็บปวด

ความหมายของราชินีถือดาบเนี่ย
ของผู้มีอำนาจ อะก็พูดง่ายๆใครมีอำนาจในความเป็นผู้ใหญ่ เออ

สิบเปอร์เซ็นต์อ่าเรามาดูกันซิว่าผลเสมอ จะออก เป็นยังไง นี่ผม ลุ้นผมลุ้นสุดอะ

ถ้าคุณจะหวังว่าให้เกมนี้มีผลเสมอไหม อืม

ใช่ เสียงเบาเลย
แต่ถ้าดูจากสามหน้าสามใบนี้แล้ว

แล้ววันนี้คุณมือไม้สั่นเหมือนเหมือนตอนนั้นเลย

แล้วคุณชี้ชี้ไม่ผมชี้ไม่ถูกเลย
คุณชนะ
คุณสั่นอย่างนี้เลยอะ เป่าด้วยพ่อแม่ผมดูอยู่ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่า
พระสังฆราชแมนยู Wheel of Fortune วงล้อของชีวิต อ๋อ
วงเวียนชีวิตนี่หมดหมอประคองอารมณ์เลยนะ
ไพ่ The Hierophant ของลิเวอร์พูลนะครับไพ่พระสังฆราช
นักบุญพร้อมจะสั่งสอนพร้อมที่จะ
ให้ความรู้ความสามารถ
กับทุกใครนู่นนี่นั่นส่วนแมนยูวงล้อแห่งชีวิต
คือ Wheel of Fortune คือไม่ว่าคุณจะเจอประสบการณ์
คุณมีอะไรมานู่นนี่นั่น
ก็พร้อมที่จะลุยนัดนี้เช่นเดียวกัน
โอกาสที่ทั้งสองทีมจะออกเสมอ มีสิทธิ์สูง อืม นี่
แต่ถ้าว่าจะให้เลือกจิ้มว่าใครจะชนะนะ
อ่าอ่าอันนี้คือจากไพ่เลยนะรวมห้าใบนะ โอเคโอเค จากไพ่จากไพ่นะ จากไพ่นะ
ใจเราไม่นิ่งหรือเปล่าใจเราเอ็นเอียงหรือเปล่า
อ เอา เอาจริง เอาจริงเลยแม่งเกลียดกันจริงๆกูเริ่มสงสัยแล้วตอนนี้ อะ ช่างภาพเดี๋ยวไอ้
ถือว่าเขาแบบเหมือนเขาเรียกว่ามีข้อได้เปรียบมีคะแนนที่ดีกว่า
เหรียญนับเป็นแต้ม แต่เหรียญนับเป็นแต้มก็ได้
และอาจจะได้ผลคะแนนกลับไปนัดนี้ก็เป็นได้ผลไปถึงอาจชนะ
คือความรอบรู้เหมือนกัน ความแบบเหมือนประมาณว่าความมี connectionอ่า
หรือแบบเหมือนประมาณว่าความพึงพอใจประมาณนึง อืม
ซึ่งถ้ามองตามนี้นะสองไม้เนี่ยมองได้อีกมุมหนึ่งคือ
ผลไปไปมามาถ้าบวกตามหน้าไพ่ด้วยแล้วอะ
เออเออ อ่าอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้
และมีสิทธิ์อาจจะไปถึงสามแต้ม รวมถึงถ้าสตาร์ทดีสตาร์ทติดเครื่องติดเร็ว
ก็นั่นแหละ ถ้ายังมั่นใจอยู่ก็แล้วแต่
ก็เท่าที่เห็นก็ผมว่า แต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดี หน้ามืด
เพราะว่าอะไรที่ดีคนไม่ค่อยจำคนจะจำเรื่องพวกนี้
คุณโด่งดังได้ก็เพราะวิธีการแบบนี้
อย่างนี้ผมก็ควรมีความมั่นหน้ามั่นใจมั่นหน้า มั่นโหนก ถูกต้องถูกต้อง
อ่างั้นผมก็เออดิติดนิสัยพี่เกมได้ดิเกมเองอะ

ก็ทั้งเกมเอง เจดำไอเจวรปัตรเนี่ยเราสนิทกันอยู่แล้ว อืม
เนี่ยผมจะไปขอคำปรึกษาความมั่นหน้ามั่นใจ ความมั่นหน้ามั่นโหนก
ความอืดจากเขาดีไหมพี่ตาว่ามาเสริม ผม
ผมว่า อันนี้อาจจะไม่ถึง

เขาเขาไม่ได้มั่นใจเพราะว่าจริงเขาไม่มีอะไรไง
เขามาพอมาชุบตัวที่รายการเราเขาเริ่มดังเงี้ยเขาก็ เขาก็แบบ
นี่แหละนี่แหละแม่งมั่นใจกว่ากูอีกเนี่ย
ป๋องอะพ่อป๋องตอนนี้เขาเป็นสายนี้แล้วเขาไม่ใช่สายผีแล้ว

อุ้ยเออว่ะ พี่จอมอีกก็

เหมือนแบบเหมือนแบบถ้าคุณไม่มาที่นี่นะคุณจะแบบไม่ได้ดังจริงนี่นะ
และก็ไม่ต้องพูดถึงคนที่นั่งประจำตรงนี้เลย

เนี่ยมันน่ามั่นใจขนาดนี้

ชอบเลยเนี่ยขอเข้าสคริปต์เลยแล้วกัน
เราขอไปประมวลผลความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจที่เรามี

ผมจะจะตบรองแชมป์โชว์ซะหน่อย

ความหมายของหนึ่งถ้วยนะครับคือความหมายที่ดีนะ
คือทำอะไรก็จะสมหวังตามที่เขาต้องการ
แต่เขาอยากมาแพ้ไงวันนี้เขาก็เลยได้สมหวัง

ความหมายของแปดดาบนะครับคืออะคุณดูพี่หอยดู
ทรมาน ถูกมัดตาสังมาเลยเนี่ย ถูกมัดเนี่ย เหนื่อยกว่าจะชนะได้

พูดเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเพิ่งแต่เราต้องลุ้นก่อนนะ
ว่าผลเสมอจะเป็นอย่างไร
อ่าเสมอได้ไพ่สี่ไม้ อืม

เป็นไพ่ก็เหมือนรองจากไอ้ไพ่สิบถ้วยที่เมื่อกี้ได้
คือความสุขแต่อันนี้สี่ไม้ก็คือมันจะมีความสุข
แล้วมีความสุขสมหวังตามที่คาดหวังไว้

ถ้าดูตามนี้นะไอ้สี่ไม้ลืมบอกไป
ไม้อาจจะแพ้หนึ่งถ้วยเล็ก อ๋อโอกาส
โอกาสถ้าถ้าตีตามไพ่ก็คือ

แล้วก็ เสมอแต่โอกาสลิเวอร์พูล ยังดีสุด

นี่ผมชอบคราวที่แล้วคุณพูดอย่างนี้เลย

จะชนะแมนซิตี้สุดอย่างนี้
แต่นัดนี้คราวนี้

แต่นัดนี้ผมว่ารูปเกมนัดนี้แมน ซิตี้กับลิเวอร์พูลอ่าอ่า
มีสิทธิ์ที่แมนซิตี้ชนะแล้วกัน นะจ๊ะ ครับผม
เอ้ยแต่ลิเวอร์พูลก็ชนะทีมเก่งมาได้หลายทีม
ลิเวอร์พูลจะไม่เก่งกับทีมที่เป็นบ๊วยปีนี้

แล้วหลังหลังจากแพ้หลังจากเราแพ้บ๊วยรอบนั้น

ผมแค่กลัวอย่างเดียวถ้าเปิดไพ่มาแมนยูเป็นแชมป์ทำไง ครับ

แล้วไพ่รู้ไหมว่าแมนยูตามหลังสิบกว่าแต้มเนี่ย เออ

แมนยูใครจับคุณจับแล้วกัน อ่าอ่าอ่าให้เป็น

ก็นี่ผมนั่งอยู่ตรงกลางพอดีด้วยไง

ใบที่สาม หกถ้วย
ไม่หกถ้วยในลิเวอร์พูลได้ไม่ใช่เขายังไม่เคยได้

ได้ก็ได้เยอะด้วยหกถ้วยเลย

ขึ้นแท็กเลยนะครับเด็กลิเวอร์พูลเป็นนี้ทุกคนครับ
เป็นไงล่ะ มันหน้ามันโหนกกันทั้งนั้น

เอ๊ะมันจะออนได้ไหมเนี่ยเทปพวกนี้เนี่ย
ตายตายตายแต่ด้วยความสังเกตนะ

สังเกตจากหลายๆ อี พี ที่ผ่านมา

มันก็จะมาพร้อมความวายป่วงกันทั้งนั้นเลยนะพี่ตะ
คือ จริงๆจริงๆไม่เกี่ยวกับมะนามโหนกไม่เกี่ยวอะไรว่ามา
ไอ้รายการนี้ใครมาก็วายป่วงหมดทุกคน
เอางี้ คิดว่าใครแล้วมาแล้วมันเรียบร้อยสุด อ่า

แต่เทปไอ้เทปคู่อินเตอร์เนี่ย อืม
เขาก็ไม่ได้ดูเรียบร้อยเลยนะเขามีความเอิดนะ
เราเอามันมาเชื่อดอีกทีไหมเริ่มหมั่นไส้

หลังจากที่ไม่ได้แชมป์รู้สึกยังไงบ้าง
ไอ้มีมนั้นอะไอ้มีมไอ้มีมไอ้มีมไอ้มีม ไอ้มีมไอ้มีมยมทูตอะ
ไอ้มุมยงประตูเคาะประตูนั่งเรียงแถว
อาเซนอนแมนยูลิเวอร์พูลอินเตอร์เนี่ยครบเลยนะ

ปักตายเลือด
โชว์กันทั้งนั้น จริงพูดเดี๋ยวกูทัวร์ลงอีก
จริงลิเวอร์พูลไม่ต้องโดนภูไม่ได้เข้าไปเสนอหน้าอะไรกับเขาอยู่แล้ว

ก็ถือว่าหยวน แต่คุณอย่าลืม หยวนๆก็ได้

ยำปู้ยี่ปู้ยำในบ้าน

ไม่เจ้าสิ สกอร์เยอะนะ สี่ ทำไมอะ
หนึ่งนะ อุ้ย อุ้ยแม่งวกกลับมาได้อีกชิบหาย เออว่ะเจ็ดศูนย์ก็เยอะแหละ แต่โดนตรงเนี้ยแหละ เออ

ดูนี้เจ็ดศูนย์ ฤดูกาลนี้น่าจะห้าศูนย์แล้ว คุณยัง

แม่งเอ้ย ถือว่าพัฒนา

เชลซีของคุณฤดูกาลเนี้ยหนักกว่าอีกนะ

ตอนนี้พิธีกรเริ่มลอยตัว ก็

คุณโดนไปอีกนู่นอีกเจ็ดปีเป็นอย่างน้อย

แล้วก็ยังไม่สรุปด้วยนะว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ใช่ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่งกูว่ารายการจะปิวว่าเพราะอย่างนี้นั่นแหละ

อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับไม่มีอะไรครับ ทหารมาแล้ว

หมดสคริปต์สิ่งที่คุณกล้าเรียกว่าสคริปต์ยังไม่หมด

เนี่ย อะไหนแล้วเข้าวายปวงแล้วเนี่ย

จะเซ็นเซอร์อีก อ๋อ ก็เซ็นเซอร์ตัวเอง กลัว นั่นแหละ
ที่พา นั่นแหละ อะ

พูดยังไงนะไป มึงจะเอาใครมาไม่เกี่ยวหรอก

เราก็ไปแหม ก็มึงมันยึดติดกับอดีตไง
มึงไปยึดติดอดีตว่ามึงเคยประสบความสำเร็จมาก่อนไง

เอาปัจจุบันอยู่อันดับอะไร ก็ปัจจุบันอยู่อันดับแปด

มึงเอาคนอันดับแปดมานั่งคุยกับอันดับหนึ่งเนี่ยนะ

กูอยากให้เทปนี้ออกแล้วเรียกกูตบยับยับเลยจริงๆว่ะ

ผมไหว้พ่อว่า
หลังไปเล่นผมไปด้วยกันรู้เลยเขาเป็นคนยังไง

โอ้มึงคนดีมาก
มึงเจอกูเล่าไหมล่ะชั้นสิบตอนสมัยเรียนอะ
หลังผมไม่ไปรายการเขา ยอด drop นะ อ๋อเหรอ
หลังๆพี่หอยมาดีกว่ามึงอีก
ดูคอมเมนต์ก่อน เอาเว้ย
บอกพี่หอยมึงปีนเกลียวเขาแล้วไง เอาแล้วเว้ย

อันนี้อันนี้คือถ้าไม่มีคอนเซปต์รายการแบบฟุตบอลวาไรตี้
ผมว่าทุกคนก็คงไม่ได้รู้จักเรื่องผี

ใช่อันนี้คือของจริง แต่เขาก็ไปก๊อปต่างชาติมาอีกทีนะ นี่

เคยอ่านไหมไอ้หมอดูต่างชาติที่ว่า

อะ เนี่ยก็จะเป็นแชมป์ไปเรื่อยๆเนี่ย เออ
ได้แชมป์ได้แชมป์ได้แชมป์ไปเวลาสักสิบห้ายี่สิบปีอะ อ่า

สมมุติเป็นผมเซ็นเลยเอาไปเลยคนละสามแต้มแล้วไม่ต้องเตะแล้ว

ความสามารถคุณมันเอาไปไม่ได้จริงๆคือผมพยายาม
นะ อันนี้คือผมเกรงใจแล้วนะเรายิงเจ็ดลูกคือเราเกรงใจ ตอนนี้กูไม่มีเพื่อนด้วย
ดีเขาอยู่เป็นสิบวันนั้นอะ เออเหมือนที่ ก็ช่วยผมหน่อยสิผม ช่วยอะไร
นี่ ทีมมึงกระจอกอะเออโอเค ชนะจนลืมไปหมดแล้วว่าชนะใครบ้างอะ โอ้นี่คือชนะจนลืมสามสองหรือสามหนึ่งผมจำไม่ได้
ทีมนึงนะเขาแพ้อยู่ทีมนึงนะ ผมกำลังผมเมื่อกี้มือนี่กำลังจะสะกิดเลย
มึงนะ เออ เออ ก็ไปกลับไง บ้านใครบ้านมันไ ง เออ เออเออก็ใช่ ไง อะก็ นี่เหมือนกันผมก็ต้องสู้บ้านผมผมก็สู้เหมือน กัน ถ้า มึงจะ สู้เพื่ออะไรในเมื่อมึงไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้ว มึงก็เลย เบาๆหน่อยไอตอนลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์กูก็เอาใจช่วยลิเวอร์พูลมึงนะ กำลังใจ ไงอ่า

เราเราอันดับเราอยู่ที่แปดไม่ใช่จะไปแบบอ่า

ทุย ผมก็อยากจะขิงใส่ว่า

ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้อมความรู้อะไรเลย

มันเอื้อมมันไม่ถึง เออ อ๋อ กลัวไหม

เข้าใจแหละจะหกสิบแล้วแหละ
เราไม่มีอะไรจะบูลลี่เขาแล้วล่ะ เราไปทางได้

เก้าสิบบวกสอง ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง อุ้ย

เซฟลูกของดีอาร์ตได้ครับ

ศูนย์ครับ อุ้ย เอ๊ก็บอกอยู่มาเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่

โอ้ เดี๋ยวกูลื้อโต๊ะเลย

มันแพ้ไม่ได้หรือไง ทำไมจ่าฝูงมันแพ้ไม่ได้

ทำไมอะไพ่คุณมันไม่ดีตรงไหนอะ

มาคือเดทอะพ่อ ครับเจ็ดถ้วยอะก็คือได้เจ็ด ถ้วยเคยได้ไหม ยู ซี แอล เคยได้ไหม ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยว เจ็ดถ้วยอ่า ไม่อะ

อันนั้นคุณกลัวโดนต่อยอะ คุณเป็น
กูโดนเขาต่อยแล้วกูก็เปลี่ยนนะ จิตใจเอ็น เอียงซะแล้ว นี่ ผมจะบอกนี่ไง เสมอไม่เอากูจะเอาชนะ

พูดถูก เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย พูดไง เดี๋ยว

ต้องรอคอยไปสักหน่อยไม่ใช่ณบัตรหนาว

อ่า เดี๋ยวช่างภาพบอกอะไรนะ เฮ้ยใจเย็นหนู เดี๋ยวเข้า ของพี่เสีย เอ้ย เอ้ ยพี่หนูขว้างไงนะ เออ

ศูนย์หนึ่ง อ่า ใจเย็นหนู อุ้ย ทีม
หนู จะกลับ ไปแช่งเชลซีเพราะพี่เลย ทีม บ้าอะไรแบบ
ดูทรงแล้วอะอะ
เข้ามาคู่ที่เราทายทักเลยนะ ดูทรงแล้วอาร์เซนอลมีโอกาสจะชนะนะ

แต่ถ้า ถ้ามา
แขกรับเชิญไม่พอใจเริ่มทำลายข้าวของแล้ว

หนูคือเละเทะแล้วนะ แฟนอาร์เซนอลเป็นอย่างนี้แหละ
แมน ยู แบ่งกัน ไปแบ่งแมนยูได้ไปแล้วอะ

เอาอีกถ้วยจะได้จบไป

การเข้าชิงของทีมผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่า

วันต้นวันพฤหัสนะรู้ยัง ไม่

ที่คนที่ผมคิดว่าสนิทกับผมที่สุดเนี่ย ครับ

ว่าจริงๆแล้วผมแบบมีทีมเชียร์กี่ทีมอะไรเงี้ย เฮ้ย

บาเยิร์นมา ไปเยอรมันล่าสุดนี่ โอ้โห บาเยิร์น

แมนยูกูเดี๋ยวไปด้วย แล้วแล้ว ไม่เอาจะมาห้ามผม

โลโก้แมนยูบน ตัวกู มี อะโธ่แล้วมาบอกกูไม่ใช่แฟนแท้มึงบ้าเปล่า เออ เออ
หลังกล้องหรือหน้ากล้องผมยืนยันไม่มีดีลลับอยู่แล้ว

เล็กไปไหม เล็กไปไหมคาราบาวครับมันเล็กไปไหม จริง
ถ้าคนอื่นเขาอาจจะบอกว่าเละแต่สำหรับวันเนี้ย

ตอนแรกแบบเอ้ยมันถ้วยถ้วยยุโรปเล็กมัน

เพราะบางทีมลงไปเตะตั้งนานก็ยังไม่ได้

มัน เราเคยได้เราเคยได้
เราเคยได้ พี่คนนี้โอ้ยนานแล้ว บอกกู
พี่คนนี้เขาพูดน้อยแต่พูดที

ซึ่งสมการที่เราพูดกันประมาณเกือบยี่สิบนาทีอะ
ก็คือแมน ซิตี้อะ เฮ้ยเฮ้ย เกมยังไม่แข่งพูดอะไรอะ เออเออ

คุณใส่ คุณถอดเสื้อ ตัวนี้ออกเลยนะนี่คือเปิบ
ฤดูกาลนี้โดนไปกี่ลูกครับกับแมนซิตี้

เนี่ยเขาไม่แยกแยะเขาเป็นคนเหมารวม

คุณสัก แมนซิตี้ โลโก้ กูโดนแน่

เอิดก็เอิดไงท้าก็ส่วนท้าเกม

โดนบ๊วยตอนตอนตอนตอนแมนยูชนะ ตอนแมนยูชนะเราแมนยูก็บ๊วย ตอนนู้นก็ไม่ได้
ตอนนั้นแมนยูเราก็บ๊วยอยู่นี่ หว่า แต่ บ๊วยนะก็บ๊วยมันโดน บ๊วย
แต่บ๊วยจบ ได้ที่สามนะ
ก็ดีฮะก็ดีก็ก็ภาวนา

หนึ่งถึงสี่เนี่ยไปเตะเฉยๆยังไม่ได้แชมป์

จริงผมฟังเขานะในเทรตักทุกวันนะ

ตอนแรกผมนึกว่าคุณจะเล่นนี้เราทำงานบริษัท

แต่ถ้าเกิดแบบอยู่ในใจเนี่ย เออ
อยู่แล้ว ใช่ไหม
คือเลือดมันสีแดงใครจะบ้าเลือดสีของสีเขียว

เออแต่ว่ามโนกันไปเองชั่วขณะจิตเนี่ยครับ
เข้าไทยออกรัฐเข้าไทยออกรัฐ
กราบขอให้เหมือนเขาเรียกว่า

เราส่งฟีดเขาเยอะ

ส่งใบแดง ส่งใบแดง

โอ้อุ้ยขอบคุณครับ

ตายตายตายอะก็อะไรเนี่ย

นี่ไงหกถ้วยเนี่ยเจรจาเก่านู่นนี่นั่น

ผมแค่กล้าถามว่าผมก็อยากอยากให้ปลดไพ่
แต่ว่าคุณไม่ต้องแปลก็ได้คุณเปิดแล้วคุณเข้าใจของคุณคนเดียว

ผมผมผมกินน้ำดีกว่า คุณทำอะไรคุณก็ทำ รายการ

อะอะอะโอเคอะอะอะอะไปไปเอ้ยคุณอย่าเล่นโทรศัพท์อย่างนี้สิโอ้ตายตาย
ได้แล้วเหรออ่าไปไปไปไปไปอะปิดรายการ
ปิดรายการไพ่ดีอยู่แต่แต่แต่แต่ปิดรายการเลยแล้วกันนะจบอ่า

อ่าแสดงว่ารายการเรายังไปต่อ
จับยามสามแต้ม นะทุกวันศุกร์

นี่รายการมีมากี่เทปแล้วกูยังพูดผิดอยู่เลยโอเค
ของเราด้วยนะครับทุกวันศุกร์
ผมจะไปวันเสาร์อีกแล้วมันทำสองรายการงงอย่างนี้
ฝากรายการเราเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์นะครับ
ศุกร์ อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เล่นมุกเล่นมุก ไม่มุก ผมผิดประจำเพราะว่า ติดตามรายการเราด้วย นะครับทุกวันศุกร์ ผิดทุกเทปครับ ผม
ถูกต้อง ทำไมมึงไม่ออนพร้อมกันกูจะได้จำทีเดียว ไม่ได้
เหรอ โอ้ ไม่ได้ แทรกอีกนิดนึงได้ไหม จังหวะรวมมุกคุณเนี่ย ครับ
อย่าเลย เอ๊ไพ่ใบนี้ยิ้มให้อะไรอย่างนี้อ่าเหมือนมันก็เหมือนกับอืม
คนยิ้มให้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกไพ่อะไรเงี้ย ไม่มีหรอก
ไม่มีอ๋อคนดีรักครอบครัวโอเค เราเลือกไพ่จากใจ
เหมือนคนเราเลือกคนจากใจ ครับโอเคเชื่อเชื่อเชื่ออะ
ปิดรายการแท้จริงเลย อะก็ เมื่อกี้กี่โมง คนทุ่มหนึ่ง
ทุกวันศุกร์ทุ่มนึง นะกับจับยามสามแต้มทาง ช่องทางต่างๆของเออ ครับ
วันนี้ลาไปก่อน คิดว่า อี พี หน้าเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วครับ
อ่าน่าจะมีการเรียกแฟนบอล อะเรียกแขก อะเรียกแขก
เรียกแขกเรียกแขกรับเชิญมานั่งคุยบ้างกันบ้าง
มาสนุกสนานกับเรา เมาท์มอย แล้วเผื่อแบบ อาจเปิดพงเปิดไพ่ เออ เพราะว่า อยู่สองคน อยู่สองคนเริ่ม
เริ่มไม่อยากคุยกันแล้ว เพราะว่า คือคือตรงคุณต้อง อ้าวทำไมอะ
ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ